มีอะไรที่คุณผู้ชมอยากขายในบ้านบ้างไหม เออมีที่แห่งหนึ่งที่สระบุรีขึ้นป้ายเลย อืม
ขายเมียเก่า เฮ้ย อุ้ย ทำไมแววตาพี่เบิร์ดเป็นประกายอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ดยิ้มหน่อย ไม่ไม่ เขาขายเมียเก่าคุณผู้ชมฮะใครไปเชื่ออันไหนดูหน่อย
ขายเมียเก่าจริงเหรอ นี่ร้านขายเมียเก่าอ๋อเมียหมายถึงสิ่งที่เคยมีความสัมพันธ์อ่า
เคยนั่งด้วยกันมาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาเคยใส่ด้วยกันมา
นึกว่าขายภรรยาเก่าอะไรไม่ใช่นะคุณผู้ชมฮะ
คือพวกจดเบอร์เลยสิ่งของที่อะไรอะเครื่องวัดความดัน
โต๊ะ เตียง และอีกหลายรายการ เออ
คือเขาเขาตีความหมายว่าเมียเนี่ยคือคนคือ

ใช่มีสัมพันธ์กับอุปกรณ์ของใช้อะไรที่มันชำรุดแล้ว

เตียงไฟฟ้าเตียงมือหมุนสาวน้ำเกลือ
วิวแชร์อุปกรณ์การแพทย์ต่างนี่แหละ
เขามาขาย ตกใจหมดเลยนึกว่าจะขายเมียเก่าครับ
เจ้าของร้านชื่อพี่ชุรีพรครับอายุห้าสิบสองปีก็บอกว่า
ทีเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ
แล้วก็ประมูลซื้ออุปกรณ์การแพทย์มาเยอะเลย
แต่ทีนี้ก็อาจจะธุรกิจไม่ดีแหละมั้งเลิกกิจการ
เอาอุปกรณ์เหล่านี้มาขายครับแล้วก็มีให้เช่าด้วยนะราคาถูก
ส่วนชื่อร้านเนี่ยเออทำไมพี่พี่สุริพรทำไมพี่ตั้งอย่างนั้น

น่าสนใจจริงครับ น่าสนใจจริงพวกเรายังสนใจเลยพี่เบิร์ตนี่สนใจหนักเลย
หมายถึงสิ่งที่เขาเอามาแบบเปรียบเทียบ
ก็มีคนมาจอดรถมาถามกันเยอะเลย
ก็สงสัยพี่ชุลีพรพี่เมียเก่าคืออะไรทำไมมาขายอะ
พี่ชุลีพรเขาก็เลย ทำ ป้ายอธิบายไว้เลยว่าเมียเก่ามี อะไรบ้างนะ นี่ทำ ป้าย อืม
นี่อุปกรณ์การแพทย์นั่นเองครับ

เปล่า แค่อยากรู้ที่บ้านพี่มีอ่า อ๋อ